คดีการยิงหมอปอเสียชีวิตนะครับ

ก็คือแฟนนุ่มว่าที่เจ้าบ่าวของหมอปอ
รวมทั้งมีกิ๊กสาวคนใหม่ของแฟนนุ่ม

ทั้งสองคนก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ถูกนำตัวฝากขังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ

คดีสังหารนางสาวนนทิยาครัวจตุรัส
พนักงานทันตะสาธารณสุข

ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

คนร้ายก็คือนายรณชัยปานชาติ

เป็นพนักงานกฟภที่อำเภอหลังสวนชุมพร
แล้วก็มีผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อคดีนะครับ
ก็คือนางสาวนรมนช่วยสมบัติ
ซึ่งเป็นพนักงานกรฟภทำงานที่เดียวกันนะครับ
เป็นเพื่อนสาวคนใหม่หรือว่ากิ๊กสาวนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจสพสลุยที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
คุมตัวนางสาวนรมนไปยังศาลจังหวัดชุมพร
เพื่อฝากขังผลัดแรกเป็นเวลาสิบสองวันเรียบร้อยแล้วนะครับ
พร้อมกับตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
รวมทั้งข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนด้วย
เนื่องจากมีพยานหลักฐานแน่ชัด
ว่านางสาวนรมนรู้เห็นกับการฆาตกรรมหมอปอ
เพราะว่าขับรถไปรับไปส่งนะครับ
แล้วก็ยังเป็นคนไปซื้อปืนที่ในเก่งใช้ก่อเหตุ

แม้ว่าจะปฏิเสธในเบื้องต้นว่าไม่รู้เห็นเรื่องพฤติกรรมการฆ่า

วันที่ให้ขับรถไปรับไปส่งก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย

หลังจากที่เจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดชุมพร
ได้รับมอบตัวนางสาวนรมนเข้ามาที่เรือนจำแล้ว
ตอนนี้ต้องให้ผู้ต้องขังซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่

ให้ประกบตัวนางสาวนรมนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย

ส่วนเรื่องของการชาปนกิจศพหมอปอนะคะ
จริงแล้วเนี่ยถ้าก่อนหน้านี้ติดตามกันมา
กำหนดการเดิมก็คือวันนี้
ซึ่งเป็นวันเดียวกับกำหนดการที่จะจัดพิธีวิวาด้วย

ทางครอบครัวก็ออกมาบอกว่าขอเลื่อนนะคะ
ขอเลื่อนงานชาปนกิจศพออกไปก่อน
เพื่อจะรอญาติแล้วก็เพื่อนที่กำลังเดินทางมาร่วมงาน
โดยบรรยากาศงานศพวันนี้ก็ดำเนินไปอย่างปกติค่ะ
ซึ่งนายชาวและนางสมศรีครัวจตุรัส

ออกมาพูดถึงจดหมายที่นายรณชัย
เขียนขอโทษแล้วก็ฝากตำรวจมาให้

นายเก่งเนี่ยอึดอัดกับนิสัยของหมอปอ
แล้วบอกว่าเคยถูกหมอปอทำร้ายร่างกายด้วย
ซึ่งเรื่องนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่พูดเลยบอกว่า

ที่เคยถูกนายเก่งทำร้ายร่างกายตั้งหลายครั้ง
แต่เพราะว่าลูกสาวเนี่ยรักมากก็เลยอดทน
และก็ยังคงกำหนดการเดิมที่จะแต่งงานกัน
ตอนนี้เดี๋ยวขอหารือกันก่อน
แล้วจะมีการออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือในเก่งเนี่ยเขียนจดหมายจากเรือนจำนะฮะ
จากห้องคุมขังแล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่มาให้